เขาบอกว่าคนเราพอเข้าตาจนทำได้ทุกอย่างเหมือนผู้หญิงคนนี้นะคะ
เธอคบกับแฟนหนุ่มมาสามเดือนไปเจอกันในแอปหาคู่ครับ
ปรากฏว่าแฟนเนี่ยดูดกัญชาแล้วก็ทำร้ายร่างกาย
เธอบ่อยถึงขั้นกักขังหน่วงเหนียวทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำอีก
บอกเธอทนไม่ไหวทำยังไงรู้ไหมคะกระโดดลงมาจากชั้นสี่คอนโด
นี่คือกระโดดลงมาก กระโดดลงมาจากชั้นสี่คอนโด
แต่แผลที่เห็นนี่คือแผลจากการโดนทำร้ายนะ
เพราะว่าแผลจากการกระโดดลงมาจากชั้นสี่คอนโดที่บาดเจ็บสาหัส
นี่คือหลังฉีกแล้วขาหักค่ะแต่นี่คือจากการถูกทุบถูกตีจากแฟนนุ่ม
จนตาข้างซ้ายเนี่ยปิดเลยอีกข้างหนึ่งก็คือบวมช้ำเลยค่ะ
นี่นี่อันนี้กระโดดใช่ไหม คือที่กระโดดลงมาเธอร่างเธอไปเกี่ยวกับต้นไม้ข้างคอนโด
คือเอาจริงตึกสี่ชั้นเนี่ยโอกาสเสียชีวิตสูงมากนะ
ถ้าไม่ไปเกี่ยวกับต้นไม้ก่อน ใช่ค่ะแต่พอไปเกี่ยวต้นไม้ปุ๊บก็เลยทำให้หลังอะฉีก
แล้วขาก็หักสภาพนี้เลยค่ะเธออายุยี่สิบปีเอง
เธอนอกจากจะโพสต์ภาพแผลที่เนี่ยตาบวมช้ำเลือดออกในตาขาหงขาหักแล้วเนี่ย
ยังโพสต์ภาพในห้องพักของเธอด้วย
ดูแขนพี่อุ๋ยคือช้ำทั้งตัวเลยอะ
ช้ำแบบโอ้โหแทบจะไม่มีที่ว่างเลยอะ
ในห้องพักสภาพก็ยับเยินเหมือนกันนะคะ
ผนังนี่แตกเป็นรู
มีคราบเลือดอันนี้ตอนที่เธอกระโดดลงมานี่สภาพห้อง
กระจัดกระจายผนังเป็นรูมีคราบเลือดกระเด็นติดผนังและเตียงนอนด้วย

เก้าอี้ล้มระเนระนาดนี่คราบเลือดที่กำแพงค่ะ
มือถือเธอก็ถูกทุบจนหน้าจอนี่แตกหมดเลยนะคะ

เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะไปพูดคุยกับเธอ
เธอยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล อาการก็เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ
ช้ำเริ่มจางลงไม่มีเลือดคั่งแล้ว
แต่ว่าต้องรอดูอาการในส่วนกระดูกขาที่เพิ่งผ่าตัดไป
แล้วก็แผลฉีกขาดด้านหลังที่แผลยังปิดไม่สนิทนะคะ
เธอเล่าว่าเธอรู้จักกับแฟนนุ่มเนี่ยสามเดือนผ่านแอปหาคู่
คบกันได้สามเดือนช่วงที่คบกันนี่นะนอกใจตลอดเลย
มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นที่เจอในแอปหาคู่
เดียวกันนี่แหละหลายครั้งจับได้
นอกจากจะไม่ยอมรับผิดแล้วตีเธอด้วย
มันลงกับเธอทำทำร้ายลงไม้ลงมือ พอทำร้ายเธอจนเธอมีบาดแผลเขียวช้ำเสร็จปุ๊บ
ก็จะบังคับขอมีอะไรด้วยเหมือนซาดิตนะคะ
เหมือนชอบความรุนแรงแบบนั้นอะแต่เธอบอกว่ารู้นะ
ว่าไม่ดีครับแต่ใจมันรักมากก็เลยทน
เป็นอย่างนี้ซ้ำเข้าซ้ำเข้าจนกระทั่งยี่สิบสี่สิงหาคม
เธอบอกเธอโดนหนักกว่าทุกครั้งเลย

คืออะไรก็ได้ขอให้ไปพ้นจากผู้ชายคนนี้ดูดู
นี่คือหัวแตกใช่ไหมเนี่ย คือตายก็ยอมอะ
แฟนนุ่มไม่ได้รับโทษอะไรเลยแถมยังสนุกกับการล่าแต้มผู้หญิงอีก
มีภาพถ่ายกับผู้หญิงคนใหม่ไม่ซ้ำหน้ากันเลยเธอก็เลยอยากจะร้องขอความเป็นธรรมหน่อยค่ะ
หนูขอแบบไหว้แบบให้พอแบบว่าแบบไม่ไหวแล้วนะแบบ จะแบบไม่ไหวแล้วมันหนักไปแล้วเหมือนแบบว่าหนูก็ลุกแบบไปส่องกระจกแล้วหนูก็เห็นแบบว่าตามันเริ่มแบบช้ำเริ่มแบบที่จะปิดแล้วอะเหมือนแบบมันจะหนักกว่าทุกครั้งหน้าก็แบบบวมไปหมดเลยเพราะมันใช้ของแข็งแบบทำอย่างเงี้ยแล้วบอกว่ามึงทำตัวเองนะมึงไม่ต้อง

แม่ทั้งบ่นแม่ทั้งเตือนแม่ทั้งว่าบอกเลิกกับมันเถอะเลิกสักทีแต่ลูกไม่เลิก ลูกรักของลูกแม่ก็ทำอะไรไม่ได้แม่ก็ทำได้แค่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแม่นี่ไม่เห็นด้วยเลยนะตั้งแต่แรกแล้วที่ไปรู้จักกันในแอปหาคู่แล้วไปคบหากันน่ะเครับ พราะจากสายตาแม่เนี่ยแม่มองแล้วฝ่ายชายเนี่ยดูเหมือนเด็กวัยรุ่นติดยาหัวรุนแรงอะทุกครั้งที่ตบตีลูกแม่อ่า

ฝ่ายชายยังมีการทักแชทมาก่อกวนเธออยู่เธอกังวลในเรื่องความปลอดภัย